เราย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของการชุมนุมกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กันบ้างนะครับ
เพราะว่าตอนนี้กลุ่มคนอยากเลือกตั้งเนี่ย
เขาก็มีการชี้แจงเส้นทางเดินเท้าให้แก่ผู้ชุมนุมแล้วนะ
แต่เน้นย้ำเรื่องของสันติวิธีและการปราศจากอาวุธนั่นเองนะครับ
ติดตามการรายงานสดบรรยากาศจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

ค่ะนับเวลาถอยหลังตามที่แกนนำได้มีการประกาศไปนะคะว่า
จะเริ่มเคลื่อนขบวนออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในเวลาเก้านาฬิกานะคะ
ตอนนี้ดูนาฬิกานะคะตอนนี้แปดนาฬิกาแล้วนะคะก็จะเห็นอยู่ที่ด้านหลังนี้นะคะว่า
กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะเริ่มที่จะผ่อนคลายด้วยการทำกิจกรรมร้องเพลงเพื่อที่จะปลุกใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะทางแกนนำนะคะก็ได้มีการแจ้งว่า จะมีการตระเตรียมนะคะ
จะมีการนัดแน่กันค่ะก่อนเวลาเก้านาฬิกานะคะว่าจะให้มีการจัดแถวว่าจะมีการจัดแถวยังไง
แล้วก็มีการซักซ้อมนะคะด้วยการนำเอาเจ้าหน้าที่สันติวิธีมาเป็นคนที่จะคอยดูแลขบวนของ
กลุ่มผู้ชุมนุมระหว่างการเคลื่อนไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางแก่นนำของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งอีกหนึ่งคนนะคะก็คือจานิวค่ะ
แต่นิวก็ได้มีการอธิบายไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าจะมีการเคลื่อนขบวนออกจากธรรมเนียบยังไง
จะมีการดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมยังไงไม่ให้มีการปะทะหรือว่าเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงค่ะ
กับทางมวลชนไว้ค่ะว่าเก้านาฬิกาปุ๊บเนี่ย
ให้ถึงทำเนียบรัฐบาลโดยจะเน้นการเจรจากับตำรวจเป็นหลักถ้ามีถ้าตำรวจมีแนวโน้มจะใช้ความรุนแรงเราจะถอย
ถอยหนึ่งเก้าเพื่อไม่ให้ตำรวจเข้ามาประชิดในการใช้ความรุนแรง
แล้วก็เน้นในการเจรจาเพื่อที่จะเดินต่อไปให้ถึง

เมื่อกี้เนี่ยได้ที่ได้มีการอธิบายเส้นทางเดินออกไปจากธรรมศาสตร์เนี่ยค่ะเรายังใช้เส้นทางเดิมอยู่ไหมคะ
เส้นทางเดิมครับเส้นทางเดิมจากถนนเนี่ยเข้าถนนราชดำเนินกลางสู่ถนนราชดำเนินนอกไปสู่ที่ประตูห้าทำเนียบรัฐบาล
ส่วนกลุ่มผู้ชุมนุมที่เข้ามาไม่ได้ตรงนี้ค่ะเมื่อกี้เห็นบอกว่า มีการนัดรวมกลุ่มกันไว้ตรงสวนสันติพรตอนนี้มีแกนนำเข้าไปดูแลหรือยังคะ
ครับมีเข้าไปดูแลแล้วตอนนี้ตอนนี้เข้ามาตรงนี้ได้แล้วครับ อยู่ตำรวจเปิดทางให้เข้ามาแล้วนะครับก็เดินเข้ามาตอนนี้ก็เลยทยอยเต็มพื้นที่ตรงนี้แล้ว
ย้ำย้ำจุดยืนของเราวันนี้นิดนึงที่เรามุ่งมั่นที่จะเดินออกไปจากธรรมศาสตร์ทั้งที่ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายตำรวจเขาก็บอกแล้วว่ามันผิดกฎหมายนะเรายังยืนยันที่จะเดินออกไปเรา
คือเรายืนยันที่จะเดินออกไปเพื่อที่จะไปทวง วันเลือกตั้งเพื่อให้รัฐบาลขีดเส้นตายให้รัฐบาลประกาศวันเลือกตั้งภายในเดือนมิถุนายน นะครับซึ่งการวันเลือกตั้งก็ต้องอยู่ในเดือนพฤศจิกายนของปีนี้นะนี่คือจุดยืนที่เราประกาศไปนะครับเพื่อที่กำหนดเส้นตายให้กับรัฐบาลประกาศภายในเดือนนี้เท่านั้น